คุณผู้ชมฮะคนเลี้ยงวัวต้อนวัวขึ้นไปกินหญ้าบนเขาภูพานซึ่งเป็นหุบเขา
ปรากฏว่าตกใจเลยสิครับไปเจอศพ
และศพที่ว่านี้เป็นศพของผู้หญิงใส่ชุดนักเรียน ถูกทิ้งอยู่กลางหุบเขา
ยังเป็นศพปริศนาอยู่นะตอนนี้ต้องสืบต่อแล้วว่าโอ้โหศพใส่ชุดนักเรียนเนี่ยเป็นใครกันแน่
คือตำรวจสพแซงบาดานนะฮะพาตัวของคุณยายบัวไขการเรียบนะฮะไปชี้จุดที่พบศพตรงนี้บนเทือกเขาภูพาน
ห่างจากน้ำตกผาลี่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรในพื้นที่ตำบลมหาชัยอำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์นะครับ
หลังจากที่คุณยายบัวไขแจ้งตำรวจบอกโอ้ยฉันตกใจเลย
เจอศพปริศนาเป็นผู้หญิงผมยาวสวมชุดนักเรียนถูกทิ้งร่างไว้ใต้ต้นกระบ
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงจุดที่คุณยายบอกว่าเจอนะไม่พบศพแล้ว
แต่คุณยายบัวไข่เล่าให้ฟังบอกโอ้ตอนประมาณบ่ายสองนะฉันพาวัวขึ้นมาหาย่ากิน
เหมือนปกติทุกวันเลยตรงหุบเขาแห่งนี้นะฮะแต่ครั้งนี้เห็นสิ่งที่มันแปลกก็คือ
ฝูงแมลงวันเนี่ยบินเข้าไปที่ใต้ต้นกระบอกเยอะมากยายก็เลยตัดสินใจเดินตามไปดู
ตกใจฮะเพราะเห็นศพของหญิงสาวผมยาวสวมชุดนักเรียนในสภาพมีกลิ่นเหม็นเน่า
ตกใจก็เลยหันหลังวิ่งหนีทันทีนะฮะเอาสุดแรงเลยยายบอกแทบจะวิ่งไม่ไหวแต่ก็ต้องวิ่งนะฮะ
พร้อมกับต้องรีบต้อนวัวกลับบ้านจากนั้นก็ให้ลูกไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งตำรวจแต่ทีนี้มันน่าประหลาดอย่างหนึ่ง
ตำรวจเนี่ยมาตรงจุดที่คุณยายบอกเจอศพ ตำรวจไม่เจอศพใดๆนะ เออ
ตำรวจเนี่ยไม่ได้คิดไปในทางแบบผีสางนะแต่ตำรวจเนี่ยคิดว่าคนร้าย
น่าจะรู้ว่ามีคนมาเห็นศพแล้วก็เลยย้ายศพไปที่อื่น
คุณยายบัวไขยืนยันว่ามีผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชายสองคน
ที่เจอกลางป่าห่างจากจุดที่พบศพประมาณสักห้าสิบเมตร
ตอนที่ยายตกใจวิ่งหนีออกมาแหละได้สวนกับผู้ชายสองคนนี่แหละที่สวมไอ้โม่งด้วย
คนหนึ่งใส่เสื้อลายสก๊อตอีกคนใส่เสื้อสีดำแขนยาว
กำลังนั่งหักกิ่งไม้กันอยู่แต่พอเจ้าหน้าที่ย้อนกลับมาดู
ก็ไม่พบผู้ชายทั้งสองคนนี้แล้วรวมถึงไม่พบศพนี้ด้วยนะฮะ
อ่าเนี่ยก็พยายามสอบปากคำยายยายยายตาฝาดหรือเปล่า

ยืนยันว่าเจอเป็นร่างเลยนะฮะ
เมื่อช่วงเจ้าหน้าที่ระดมกำลังกว่า ยี่สิบ นาย
ค้นหาศพที่คุณยายบอกเนี่ยโอ้โหตั้งแต่บ่ายกว่า
จนพบค่ำเมื่อวานก็ไม่พบศพนะครับ

ทางด้านนายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนมหาชัย
พร้อมด้วยผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านเป็นร้อยแหละครับ

ศพที่ใส่เสื้อนักเรียนตามคำบอกเล่าของคุณยายบัวไข่
ทีมค้นหาได้เดินหน้าเดินเรียงหน้าเขาเรียกว่าปูพรมในการค้นหา
ตั้งแต่ต้นน้ำต้นน้ำตกลงมายังจุดชมน้ำตกผาลี่
ระยะทางในการปูพรมก็ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร

ยายก็ถูกวิญญาณหญิงสาวที่ถูกฆ่าเข้าสิงร่างเหมือนกัน

เพื่อสื่อสารว่าหญิงสาวถูกชายสองคนเคลื่อนย้ายศพ
ล่องในลำคลองน้ำตกแล้ว
ตอนนี้ร่างไปติดอยู่ใต้ต้นไทรต้นโพขนาดใหญ่ข้างน้ำตกผาลี่นะฮะ

เชื่อคุณยายนะเชื่อคุณยายบัวไข่

เจ้าหน้าที่ก็เลยเดินตามไป
ตรงนี้ต้นโพต้นไซที่คุณยายบอก

ไป เอาไปง่ายไปตอนใดบ่ได้บอกว่า ก็ที่แม่น
ไล่งัวปกติมันถ้าเดี๋ยวมัด
คุณผู้ชมอย่าไปว่าคุณยายเขานะฮะ

ตอนนี้ทางด้านของคนในชุมชนจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ
ปกปักรักษาป่าเจ้าป่าเจ้าเขาเลยนะ
เพื่อขอขมาว่าหากมีศพจริงเนี่ย
ขอให้พบขอให้เห็นแล้วก็จะยืนยันในการค้นหาต่อไป
ตลอดทั้งวันวันนี้เลย นะครับ
คือจะจะมีจริงหรือไม่จริงหรือยังไง
แต่ถ้ามีคนแจ้งคือเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องค้นหาก่อน